คุณผู้ชมฮะดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะเหยียบก็แล้ว
กระทืบก็แล้วนะฮะเอาไม่อยู่ ไม่ได้หมายถึงตีกันทำร้ายกันนะฮะ จริง
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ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
จากซอยกะจะออกขวาสุดท้ายนะมาปะกันตรงหน้าปากซอยพอดีก็ทำให้นี่แหละครับเกิดอุบัติเหตุนะฮะรถที่บรรทุกน้ำมาเต็มแกลลอนมาหลายแกลลอนแบบนี้น้ำแตกกระจายเหมือนกันนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิคันไหนคุณสองคันเลย ใช่ใช่แต่คือเขาก็บอกนะว่าคันที่มาทางตรงเนี่ยเอาจริงคุณมาทางตรงแต่เนี่ยมันอยู่ในเขต
ชุมชนเห็นไหม มันเป็นเลนสวนทำไมคุณ มาเร็วจังอะ เออ ค่ะ ครับเออ คุณขับเร็วจังแล้วคุณ ขนของมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็อย่างรถคันสีขาวก็ออกมาเกือบเต็มคันแล้วเหมือนกัน ใช่แล้วจังหวะที่รถคัน
ออกมานี่เขามองก่อนหรือเปล่าว่ามีรถมาเร็วเหมือนกัน
ใช่ฮะแล้วรถคันขาวก็ชะงักกันอยู่ตรงกลางแบบนั้นฮะ
ก็เลยถูกตำหนิไปทั้งสองคันเลยนะฮะเฮียขับรถ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับ